เรื่องหนึ่งก็เป็นเด็กสิบสองเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ข่าวนี้เนี่ยแม่แจ้งความกับตำรวจเลยลูกชายวัยสิบสองเนี่ยหายออกจากบ้าน
แล้วทีนี้มีคนทักแชทมาเหมือนจะเป็นเชิงข่มขู่
เหมือนกับมีการขอเงินหมื่นสองด้วย
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้เราต้องตาม
แล้วล่าสุดเนี่ยนักข่าวตามวันนี้เลยนะ แม่กับลูกอะเจอละ ครับ เออ

เพราะก่อนหน้านี้การโพสต์ตามหาลูก
แล้วก็การที่แม่บอกว่ามีคนเหมือนแชทมาข่มขู่เรียกเงินนะฮะ
รวมถึงภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่เห็นลูกอยู่แถวหน้าบ้าน
แล้วกำลังจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไป
นี่นะฮะลูกชายวัยสิบสองอยู่กับมอเตอร์ไซค์ของเขานะครับ
แล้วก็เหมือนมีการก้มหน้าก้มตาแชทโทรศัพท์
คุยโทรศัพท์อะไรบางอย่างแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป

ใช่ค่ะก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพประตูน้ำจุลาลงกรไง
แล้วพอตำรวจไปตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์นี่นะ
ปรากฏว่าสัญญาณโทรศัพท์ของลูกชายไปขึ้นอยู่ที่หนองบัวลำพู
ทีนี้ค่ะแม่ไม่สบายใจค่ะ
พบพนักงานสอบสวนแล้วให้ปากคำเพิ่มเติมแล้ว
แล้วแม่ก็เล่าให้ฟังว่าบ่ายวันที่ สิบหก มกราคม
มีข้อความส่งมาส่งมาทางเฟซบุ๊ก
เหมือนกับว่าเขาบอกว่าลูกชายของแม่อยู่กับเขา
แล้วก็มีการขู่เรียกเงินด้วยคุณผู้ชม นี่ฮะ

แล้วตอนนั้นทางตำรวจเองเขาต้องแบ่งกำลังเลย
ตามตัวเด็กชายวัยสิบสองไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
ไปตรวจสัญญาณโทรศัพท์ลงพื้นที่ไปสอบปากคำเพื่อนบ้านด้วย
นี่ค่ะจนวันนี้เนี่ยทีมข่าวได้รับแจ้งจากคุณแม่นะ
บอกว่าตอนนี้พอมันเป็นข่าวเป็นคราวไปเนี่ยอุ้ย
ออกสื่อไปปั๊บเนี่ยแม่ ได้รับแจ้งจากพลเมืองดี
ว่าตอนนี้ลูกอยู่ที่หนองบัวลำพูลูกปลอดภัยดี

ใช่ค่ะแม่ก็เลยเดินทางมารับตัวลูกชาย

ลูกบอกแบบนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาแฟน

เออแล้วไม่ได้ทะเลาะกับแม่ด้วย
ทีนี้ก็เลยถามไงว่าเอ๊ะแล้วเรื่องของการถูกลักพาตัว
มีการเรียกเงินถูกล่อลวงอะไรเนี่ยสรุปมันยังไง
เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังแล้วกันค่ะตอนที่ทีมข่าววีดีโอคอลคุยค่ะ
มาตามเองเลยใช่ไหม

ได้รับแจ้งจากทางสภศรีบุญเรืองเนาะประมาณนี้

น้องมาที่นี่มามาบ้านใครครับ

ขี่มอไซค์มาครับ โอ้โหขี่มอไซ

ดังนั้นก็ต้องตัดประเด็นเรื่องของ
การถูกเหมือนเรียกเงินหมื่นสอง
เรามาแลกตัวกับลูกชายถ้าไม่ได้จะทำร้ายอะไรเนี่ยนะฮะ
แต่มันยังตัดไม่ขาดนะคุณนะ
เพราะว่าตำรวจต้องดูเรื่องนี้ด้วย
ข้อความแชทอะไรต่างนานาเนี่ย
มันมีเขาเรียกว่าอะไรดิ
คนร้ายจริงหรือว่ามันมีขบวนการ

เท่าที่ถามคุณแม่เนี่ยแม่บอกว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้ว่า
จะเป็นพวกมิจฉาชีพไหมที่สวมรอยมา
ในเพจต่างไปไงคุณพอคนมาเห็น
คนเขาก็เลยแบบอ๋อแม่นี่ตามหาลูกอยู่ใช่ไหม
ลูกชายอยู่กับเขาทั้งที่จริงลูกอาจจะไม่ได้อยู่กับเขาก็ได้

อันนี้เป็นไปได้ไอ้พวกสวมรอยนะนะ
ใช่ทีนี้ต้องให้เจ้าหน้าที่ทำงาน
ไปดูซิว่าแชทข้อความที่ส่งมาเหมือนจะข่มขู่
เรียกเงินจากแม่หมื่นสองเนี่ยสุดท้ายเขาเป็นใคร
แล้วเขามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเพื่อที่จะเอาตังค์หรืออย่างไร
เออนะฮะเอาเป็นว่าแม่ลูกได้เจอกันแล้วนะ

แม่บอกว่าลูกชายไม่เคยไปไหนคนเดียวแบบนี้มาก่อนเลย
เพราะฉะนั้นน้องแม่เป็นห่วงมาก
นะจะไปไหนบอกแม่ขออนุญาตแม่ก่อน
น้องเด็กอยู่เลยอายุสิบสองเองนะฮะ